มหันตภัยโรคโควิดสิบเก้าคุณผู้ชมเบรกนี้เต็มนะคะ
เราให้พื้นที่ข่าวเรื่องของการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบ

เพราะถือว่าเป็นเรื่องที่คนไทยทั้งประเทศวิตกกังวล
ไม่ใช่เฉพาะคนไทยหรอกค่ะทั่วโลกนั่นแหละ
เอาล่ะเดี๋ยวขยายกันทีละประเด็น
ไม่ว่าจะเป็นกรณีผีน้อยแรงงานไทยที่ไปทำงานที่เกาหลีใต้
แบบผิดกฎหมายที่ต้องการเดินทางกลับประเทศไทย
กรณีของหน้ากากอนามัยไม่พอทำไงเอาไงดี
ประเด็นนี้นะคะมาดูเรื่องของผีน้อยก่อนคุณผู้ชม
ตอนนี้คือเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาผีน้อยล็อตแรกเนี่ยหกสิบคน
เดินทางมาที่ประเทศไทยเรียบร้อย
แล้วก็ถูกนำตัวไปกักที่ฐานทัพเรือสัตหีบที่ชนบุรีเรียบร้อย
ล็อตที่สอง แปดสิบสาม คนก็เดินทางมาเรียบร้อย
แต่ทีนี้ประเด็นบางส่วนคือแน่นอนนะคะว่าฐานทัพเรือสัตหีบ
มีพื้นที่เนี่ยอาจจะไม่ได้มากมายเรื่องของการรองรับอาจจะไม่เพียงพอ
ทีนี้บางส่วนของผีน้อยจะต้องถูกส่งต่อไปในพื้นที่ต่าง
ก็คือภูมิลำเนาของผีน้อยโดยเฉพาะที่อำเภอพรานกระต่าย
จังหวัดกำแพงเพชรค่ะชาวบ้านตกอกตกใจเลยค่ะ
ออกมาคัดค้านนะคะบอกว่าไม่ให้นำกลุ่มผีน้อยเข้ามาในพื้นที่
ส่วนที่จังหวัดกระบีค่ะคุณผู้ชมเราไปตรวจสอบเพิ่มเติม
ไปพบว่ามีคนไทยหนึ่งคนเป็นผู้หญิงอายุสักประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปี
กลับมาจากประเทศกลุ่มเสี่ยงแล้วมันมีอาการไข้คุณ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ทำไงก็ต้องเร่งนำตัวไปกักกัน
แล้วก็ไปตรวจสอบโรคเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ค่ะสุดท้ายแล้วต้องนำรถพยาบาล
ไปรับตัวผู้หญิงคนนี้อายุประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปี
ที่โรงแรมแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่
ทุ่มเมื่อคืนนี้หลังจากที่ได้รับแจ้งบอกว่าเธอมีอาการป่วย
องศาเซลเซียสไข้สูงนะ
ทีนี้ทำไงก็ต้องรีบนำตัวเธอไปกักตัวที่ห้องพิเศษโรงพยาบาลกะปี่
เพราะว่าไปตรวจสอบประวัติเพิ่มเติมของเธอคนนี้
เดินทางกลับมาจากประเทศกลุ่มเสี่ยง
เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวต้องรอดูอาการเบื้องต้น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ตัวอย่างสารคัดหลังไปส่งตรวจที่จังหวัดภูเก็ตเช้าวันนี้
ไปตรวจหาเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบ
ถ้าเกิดว่าไม่พบเชื้อก็จะอนุญาตให้เธอกลับที่พักได้
คุณผู้ชมทีนี้พาไปดูที่อำเภอพลานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชร

นี่ชาวบ้านออกมารวมตัวคัดค้านแบบนี้ค่ะ
สักประมาณสามสิบชีวิตรวมตัวกันที่บริเวณสำนักสงฆ์
ถ้ำพระใหญ่จอมเทพโลกอุดรช่วงค่ำเมื่อวานนี้
ค้านการนำกลุ่มแรงงานต่างด้าวแรงงานไทยที่เดินทางกลับมาจากประเทศเกาหลีใต้
หรือว่าผีน้อยเนี่ยคือข่าวเนี่ยบอกว่าจะถูกนำมากักตัวไว้ที่นี่
เมื่อสองวันก่อนค่ะชาวบ้านก็บอกว่าเห็นสาธารณสุขจังหวัดเนี่ยมาทำความสะอาดที่สำนักสงฆ์แห่งนี้
มีการฉีดยาฆ่าเชื้อก็เลยเกิดความวิตกกังวลว่าเอ๊ะจะเอาผีน้อยเข้ามาในพื้นที่
แล้วผีน้อยกลุ่มนี้จะมีโรคโควิดสิบเก้าติดมาด้วยหรือเปล่า
ล่าสุดค่ะประหลัดอาวุโสอำเภอพรานกระต่ายก็คือคุณเสน่ห์ชัยมงคลนะคะ
ก็ต้องออกมาชี้แจงให้กับชาวบ้านเพื่อให้ชาวบ้านสบายใจมากขึ้น
ยืนยันว่าทางอำเภอไม่ได้มีการนำผีน้อยมากักตัวที่นี่
ก็เลยทำให้ชาวบ้านแยกย้ายกันกลับไปนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมทีนี้มาดูหน่อยว่าผีน้อยไปอยู่จุดไหนยังไงค่ะ
น้อยเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเดินทางมาที่ประเทศไทยล็อตแรกหกสิบคน
เบื้องต้นเนี่ยนะคะ ไปตรวจและปรากฏว่าทุกคนเนี่ยไม่พบอาการมีไข้หรือมีอาการผิดปกติ
อีก แปดสิบสาม คนล็อตที่สองค่ะตอนนี้ก็ทยอยเดินทางไปที่ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์
การดูแลสุขภาพคนไทยที่เดินทางกลับมาจากเกาหลีใต้ที่ฐานทัพเรือสัตหีบชลบุรี
เมื่อวานนี้ตอนเย็นนะคะล็อตแรกหกสิบคนล็อตที่สอง แปดสิบสามคน
ตอนนี้ผีน้อยที่ยังคงเฝ้ารอดูอาการอยู่ที่ฐานทัพเรือสัตหีบคือหนึ่งร้อยสี่สิบสามคนนี่ค่ะ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมโฆษกกองทัพเรือพลเรือโทประชาชาติสิริสวัสดิ์บอกว่า
คือจะต้องมีการขยายไหมขยายเรื่องของขีดความสามารถฐานทัพเรือสัตหีบ
ให้สามารถรองรับแรงงานได้ให้มากถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ คน
อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นก็มีเจ้าหน้าที่นะคะดูแลเรื่องของอุปกรณ์เครื่องนอนข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวเพื่อเตรียมรองรับบุค
ที่จะต้องเข้ารับการควบคุมโรคอาคารแห่งนี้จะใช้เป็นศูนย์พักพิงควบคุมโรคแล้วก็ใช้สำหรับคนที่เดินทางมาจากประเทศกลุ่มเสี่ยง
ที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นก็คือคุณสมศักดิ์จังตระกูลบอกว่า
เมื่อวานนี้ สักประมาณช่วงเช้า
มีนักท่องเที่ยว แปด คนที่เดินทางมาจากประเทศกลุ่มเสี่ยง
เข้ามาขอรับการควบคุมโรคทำถูกต้องแล้วนะคะ
ทุกคนผ่านขั้นตอนการตรวจร่างกายอย่างละเอียด
แล้วก็ไม่ได้มีไข้สูงหรือแสดงอาการติดเชื้อ
แต่ทั้งแปดคนก็ขอเข้ารับการควบคุมโรคนะคะ

ทีนี้หลายคนก็ถามต่อค่ะคุณผู้ชม
เอ๊ะถ้าเกิดว่าผู้โดยสารทั่วไปล่ะ
ที่เดินทางกลับมาจากประเทศกลุ่มเสี่ยง

กลุ่มคนเหล่านี้จะต้องทำยังไงบ้าง
แน่นอนนะคะว่าที่ด่านที่สุวรรณภูมิเนี่ย
เข้ามาปุ๊บไปตรวจเลยว่ามีอาการไข้หรือเปล่า
ถ้าไม่ไข้ค่ะคุณผู้ชมก็อนุญาตนะคะ
ให้กลับบ้านไปกักกลุ่มตัวที่บ้านสิบสี่วัน
ถ้าเกิดว่าไข้ก็ต้องถูกส่งตัวไปที่ฐานทัพเรือสัตหีบ

ก็เป็นขั้นตอนนะคะซึ่งหลังจาก
คืนวันที่แปดมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่านับตั้งแต่ช่วงสามทุ่มคือทุกอย่างเนี่ย
หลังจากนี้ไปจะเข้มงวดมากยิ่งขึ้นเนี่ยนะคะ
และทุกสนามบินเองตอนนี้ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยค่ะทั่วโลก
งวดมากเรื่องเกี่ยวกับการตรวจเชื้อ
โคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า เนี่ยนะคะ ที่จีนเขาเข้มงวดมากกว่าเรา
หลายเท่าเพราะเขาเป็นจุดต้นกำเนิดของการแพร่ระบาดเนี่ยนะคะ
แล้วจากเรื่องนี้ค่ะทำให้มีคลิปเผยแพร่ออกมาเมื่อวานนี้นะคะ
เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นขณะที่เครื่องบินของการบินไทยลงจอดที่สนามบินเซี่ยงไฮของประเทศจีน
แล้วพอคัดกรองมันเยอะขั้นตอนมันเยอะก็ต้องมีการรอนานสักหน่อยนะคะ
และต้องรอนานถึงเจ็ดชั่วโมงมีผู้โดยสารเป็นชาวจีนค่ะ
รอไม่ไหวรอไม่ไหวเกิดความไม่พอใจเนี่ยนะคะ
ตอนแรกเอะอะโวยวายก่อนอยากจะลงจากเครื่อง
หลังจากนั้นพนักงานพยายามเข้าไปพูดคุยเป็นแอร์โฮสเตจ
โฮสเตจก็คือเป็นพนักงานบริการบนเครื่องบินฝั่งผู้หญิงเนี่ยนะคะ
ถูกไอใส่หน้าเลยพยายามไอแก๊กใส่หน้า
มีคนถ่ายคลิปเหตุการณ์ไว้ได้ค่ะไปดูกันค่ะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากที่ผู้หญิงคนนี้
ผู้โดยสารชาวจีน พยายามไอใส่หน้าแอร์โฮสเตสนะคะ
พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินท่านอื่นโดยเฉพาะผู้ชายค่ะ
ก็ต้องระดมกำลังกันทั้งพูดทั้งคุยทั้งพยายามจับกลุ่มตัว
ให้เขานั่งอยู่กับที่ล็อกตัวให้เขานั่งอยู่ติดกับพื้นที่ไม่ให้ไปไหนเนี่ยนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้ค่ะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง
บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันศุกร์ที่ผ่านมา
ขณะที่เครื่องบินของการบินไทยลงจอดที่สนามบินเซี่ยงไฮประเทศจีนค่ะ
วันนั้นเป็นวันแรกที่สนามบินเซี่ยงไฮ้มีมาตรการตรวจคัดกรองผู้โดยสารที่มีประวัติเดินทางมาจากประเทศกลุ่มเสี่ยง
ทำให้ต้องรอคิวคัดกรองเจ็ดชั่วโมง
และเจ็ดชั่วโมงคือต้องนั่งอยู่บนเครื่องบินเนี่ยนะคะ
ทำให้ผู้โดยสารหญิงชาวจีนรายนี้ไม่พอใจ
พยายามอธิบายให้ผู้โดยสารรายนี้ทราบถึงสถานการณ์ว่าต้องมีการคัดกรองนะครับ

แต่ต่อมาผู้โดยสารคนดังกล่าวค่ะ

และสรุปสุดท้ายนะคะก็เป็นภาพที่คุณผู้ชมเห็น
พยายามล็อกตัวเขาให้อยู่ในที่นั่ง
สุดท้ายแล้วค่ะสงบลงยอมนั่งรอการคัดกรองต่อไป
ขณะที่เรื่องนี้เนี่ยนะคะสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยค่ะ
ก็จะต้องมีการออกประกาศนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการสกัดกั้น
การระงับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่
เป็นแนวทางปฏิบัติของสายการบินทุกแห่งนะคะ
รายละเอียดดังนี้ค่ะตามที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนด
เขตพื้นที่โรคติดต่ออาทิเกาหลีใต้ จีน มาเก๊า ฮ่องกง อิตาลี และอิหร่าน
เป็นเขตโรคติดต่ออันตรายหากมีผู้โดยสารมาจากประเทศดังกล่าว
ต้องมีใบรับรองแพทย์ยืนยันว่าไม่มีความเสี่ยงโรคโควิด สิบเก้า
จากนั้นผู้โดยสารต้องนำเอกสารที่ทางเจ้าหน้าที่ต้นทางมอบให้
ยื่นให้กับเจ้าหน้าที่ควบคุมโรคของไทยเพื่อผ่านการคัดกรองต่อไป
นี่เป็นมาตรฐานเบื้องต้นเป็นมาตรการเบื้องต้นจากสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยนะคะ
จากเรื่องของการบินแล้วมาตรการการป้องกันลามมาถึงสถาบันการเงินค่ะ
ล่าสุดธนาคารกสิกรไทยค่ะออกมาตรการนะคะ
ก็คือการหยุดให้บริการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ
ทั้งที่สาขาให้บริการและสำนักงานแลกเงินแลกเปลี่ยนเงินตราทุกแห่งทั่วประเทศ
มาตรการนี้ไม่มีกำหนดด้วยนะคะจนกว่าสถานการณ์โรคระบาดจะดีขึ้น
แล้วก็ให้พนักงานที่ปฏิบัติงานที่สำนักงานแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ
กักตัวเองในที่พักเป็นเวลาสิบสี่วันเพราะว่าคนกลุ่มนี้ที่ทำงานการแลกเงินเนี่ย
สัมผัสเงินโดยตรงและเงินเนี่ยมันมาจากทั่วโลกนะคะ
ก่อนหน้านี้มีงานวิจัยบอกว่าเงินนี่แหละเป็นตัวแพร่ระบาดชั้นดี
เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ถ้าใครจับมือแล้วปุ๊บล้างมือสักนิดนึงนะคะ
แอลกอฮอลก็ได้เนี่ยนะคะ นอกจากนี้ค่ะหนึ่งในข้อควรระวังในช่วงของการแพร่ระบาดคือ
เขาเตือนแล้วนะไม่ให้ไปอยู่ในที่ชุมชนและนี่แหละค่ะ
มันเป็นผลพวงทำให้ห้างทำให้ตลาดนัดในประเทศไทย
ตอนนี้เหมือนป่าช้าเลยค่ะไม่มีคนเลยนะคะ
เสาร์อาทิตย์นี่เป็นภาพเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาที่ตลาดนัดจตุจักรค่ะ
ปกติแล้วที่จตุจักรคนจะเยอะนักท่องเที่ยวจะเดินเบียดเสียดกันไปดูของ
ไปซื้อของแต่ตอนนี้ค่ะไม่มีนักท่องเที่ยวเลย
ตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นเขาบอกว่านี่น่าจะเป็นภาพประวัติศาสตร์ของจตุจักรด้วยซ้ำไป
เพราะจตุจักรติดอันดับหนึ่งในห้าสถานที่ที่นักท่องเที่ยวต่างชาติมาเยือนมากที่สุดเวลามาถึงประเทศไทย
แต่ตอนนี้ไม่มีคนค่ะสภาพเป็นแบบนี้มีแต่คนขายไม่มีคนซื้อนะคะ
ต่อกันที่เรื่องของหน้ากากอนามัยค่ะเป็นเรื่องร้อนหาที่ไหนก็ไม่มี
ซื้อที่ไหนก็ไม่มีพอเจอขายก็แพงเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เพจแหม่มโพดำเขาออกมาโพสต์เอาไว้เนี่ยนะคะ
ข้อความก็คือ นี่คือภาพหน้ากากอนามัยแบบใช้แล้วทิ้งของโรงพยาบาลหนึ่งในประเทศไทย
ที่มันขาดแคลนจัดเลยจนเจ้าหน้าที่ต้องเอามาซักแล้วก็ตากใช้
แต่รัฐบาลเลือกที่จะแจกเงินคนจน
แทนที่จะโฟกัสเรื่องกระจายหน้ากากอนามัยไปตามโรงพยาบาลต่าง
หลังจากนี้เรื่องนี้ถูกแชร์ออกไป
ถ่ายภาพแล้วก็เอามาโพสต์ยืนยันว่า
ต้องนำหน้ากากอนามัยมาซักแล้วก็ใช้ต่อจริง
เพราะทางโรงพยาบาลแจ้งมาว่าหน้ากากอนามัยเหลือใช้ไม่ถึงหนึ่งเดือนแล้ว
นี่เป็นข้อความที่เกิดขึ้นจริงและเป็นภาพที่เกิดขึ้นจริง
เพราะว่าก่อนหน้านี้เวลามีเรื่องอะไรแชร์ในโลกโซเชียลมีเดีย
ข่าวปลอมบ้างล่ะเป็นเรื่องที่ไม่จริงบ้างล่ะ
นี่ค่ะภาพที่เขาเอามาคอมเมนต์ต่อต่อต่อกันนี่คือภาพจากบุคลากรของโรงพยาบาลจริง
เป็นการยืนยันว่าตอนนี้หน้ากากอนามัยขาดแคลนในโรงพยาบาลค่ะ
คือตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่ามันเป็นปัญหาใหญ่เลยนะคะ
สำหรับหน้ากากอนามัยคือเราจะไปหาซื้อก็หาซื้อไม่ได้
หรือถ้าหาซื้อได้ก็เป็นมือสองหรือไม่ได้มาตรฐาน
บางคนบอกว่าไอ้หน้ากากอนามัยที่มันขายแบบบางเนี่ย
บางคนยังหนากว่าอีกประชดประชันกับเสียดสีกันแบบนี้กันเลยทีเดียวนะคะ
ทีนี้มาดูหน่อยค่ะในส่วนของคุณหมอที่ขอนแก่น
มหาวิทยาลัยขอนแก่นโดยนายแพทย์วีรชัยโคสุวรรณ
อดีตอาจารย์คณะแพทยศาสตร์มีการโพสต์เฟซบุ๊กนะคะ
บอกว่าเชิญชวนเลยบุคลากรทางการแพทย์ที่ไม่เห็นด้วยกับการจัดการหน้ากากอนามัย
แก่สถานพยาบาลของกระทรวงสาธารณสุขหรือกระทรวงพาณิชย์
มาร่วมด้วยช่วยกันแสดงจุดยืนแล้วก็ติดแฮชแท็ก
แมสไม่พอบอกพอมันไม่พอจริงนะคือเราเองเนี่ยรายงานข่าวแบบนี้ค่ะ
ขนาดเราไปหาซื้อยังอันหนึ่งไอ้สีเขียวยี่สิบบาทยี่สิบห้าบาท
เขาบอกว่ามาเลยนะมาร่วมแสดงจุดยืนที่ลานหน้าห้องสมุดโรงพยาบาลศรีนครินทร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
วันนี้ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลหาหน้ากากอนามัยให้กับโรงพยาบาลให้เพียงพอ
ไม่พอรัฐบาลทำอะไรคิดอะไรอยู่เนี่ยนะคะ

เมื่อวานนี้ในทวิตเตอร์คนแชร์กันเยอะมาก

ท่านหนึ่งชื่อว่าคุณหมอวรวุฒิ
เต็มไปด้วยเลือดเต็มอยู่ที่หน้ากากอนามัย

ที่ใช้เป็นหน้ากากผ้าเนี่ย
คือบางคนเนี่ยโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ของรัฐ

ที่มันมีการชั้นกันเรื่องของของเหลวต่างมันไม่พอ
หน้ากากผ้าคุณหมอท่านนี้ก็เลยเอาภาพที่ท่านเนี่ย
หน้ากากมันเปื้อนเลือดไงผ่าตัดเสร็จปุ๊บหน้ากากเปื้อนเลือด
เขาบอกว่าหน้ากากผ้ามันใช้แทนไม่ได้
เพราะมันจะซึมเข้าไปไงไอ้พวกของเหลวต่างเนี่ย
หลังจากนั้นคุณหมอก็ลบโพสต์นี้นะคะลบโพสต์นี้ออกไป
คุณผู้ชมอีกหนึ่งประเด็น

เขามีการประชุมคณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการ
มีการประชุมเสร็จปุ๊บออกประกาศมาสามฉบับ
นั่นก็คือเรื่องของการควบคุมราคาขายหน้ากากอนามัย
ก่อนหน้านี้เขาบอกว่าให้หน้ากากอนามัยแล้วก็เจลล้างมือเป็นสินค้าควบคุม
แต่ไม่ได้ควบคุมเรื่องของราคาไม่ได้มีการกำหนดมาว่าจะต้องขายไม่เกินเท่าไหร่
ล่าสุดค่ะมีการประกาศออกมาแล้วนะคะ
วันนี้เป็นวันแรกที่กรมการค้าภายในประกาศควบคุมราคาราคาหน้ากากอนามัย
จะต้องจำหน่ายไม่เกินราคาสองบาทห้าสิบสตางค์
แล้วถามว่าเนี่ยค่ะคุณร้านค้าร้านขายยาต่างเนี่ยเขาก็เลยติดป้ายประชดไปเลยนะคะ
เพราะถ้าเกิดว่าไปขายเกินราคาสองบาทห้าสิบเนี่ยมีโทษด้วย
คือโทษปรับสูงสุดเป็นแสนนะคะจำคุกด้วยห้าปีนะคะ
นี่ร้านค้าเขาก็เลยต้องมีการติดป้ายแบบนี้หน้ากากอนามัยหมดครับ
เนื่องจากทางร้านไม่สามารถหาราคาต้นทุนที่ต่ำกว่า สองบาทห้าสิบ ชิ้นได้
กรุณาไปหาซื้อที่ร้านทงฟ้าหรือร้านของบรรดาเจ้าสัว
กรณีต้องการใช้จริงโปรดติดต่อลุงตู่โดยตรงสู้ครับลุงตู่นี่คือใคร
น่าจะหมายถึงนายกรัฐมนตรีนะคะแฮชแท็กอหตพมตมรจลด.
แปลว่าอะไรไม่ทราบแต่เอาล่ะนี่คือการประชดประชันเสียดสี
เพราะแน่นอนคุณคะถ้าเกิดว่าจะให้ขายไม่เกินราคาชิ้นละสองบาทห้าสิบสตางค์
แล้วรับที่ไหนคุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์คุณรู้ใช่ไหมรัฐมนตรีพาณิชย์คุณช่วยชี้พิกัดหน่อย
ว่าจะต้องไปรับที่ไหนเหรอถึงจะสามารถขายไม่เกินราคาได้นะคะ
เช่นเดียวกับนายเทพรักษ์สุรธานนท์นะคะเป็นประธานสภาที่ปรึกษาสมาคมร้านขายยาก็มีการออกแถลงการแบบนี้ค่ะ
ยืนยันว่าจนถึงขณะนี้ยังไม่ได้รับหน้ากากอนามัยจากกรมการค้าภายในจำนวน สองหมื่นห้าพัน ชิ้น
ตามที่ผู้ที่เกี่ยวข้องได้มีการแถลงไว้ใครแถลงอะ
ฉะนั้นแล้วเพื่อความยุติธรรมตลอดจนลดแรงกดดันทางสมาคมขอเรียกร้องให้กรมการค้าภายในและคนที่เกี่ยวข้องดำเนินการตามที่มีการแถลงข่าวด้วย
อย่าดีแต่พูดนะคือต้องทำจริงให้ได้ด้วยเพราะนี่ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่สำหรับคนไทยทั้งประเทศนะคะ
ปัญหานี้ก็คือการตามหามันไปไหนมันไปกองกันอยู่ตรงไหนหน้ากากที่ผลิตได้เนี่ยนะคะเอาดูกำลังการผลิตก่อนแล้วกันนะคะ
ล้านชิ้นต่อเดือนถ้านับเป็นวันก็คือหนึ่งล้านสองแสนชิ้นต่อวัน
แยกไปทั้งบุคลากรทางการแพทย์ประมาณห้าขออภัยนะคะห้าแสนชิ้น ถ้าเป็นฝั่งของประชาชนประมาณเจ็ดแสนชิ้นต่อวัน
เราไม่เห็นได้เลยเราไม่เห็นเจอเลยและราคาที่เจอก็แพงเหลือเกินเนี่ยนะคะ
ในขณะที่ตามหาค่ะชาวเน็ตเขาไปเจอแล้วก็มีการตั้งคำถามว่า
นี่มันเป็นจุดที่หน้ากากอนามัยหายไปหรือเปล่าเขาบอกว่ามีคนอม อมหน้ากากอนามัย
แล้วเอาไปขายให้ใครก็ไม่รู้เนี่ยนะคะเรื่องนี้ค่ะที่บอกว่าชาวเน็ตก็คือเฟซบุ๊กแหม่มโพดำนั่นแหละ
คือแหม่มโพดำตอนนี้เนี่ยนะคะ กำลังรับบริจาคหน้ากากอนามัยเพื่อส่งให้กับบุคลากรที่โรงพยาบาล
แต่สิ่งที่ทำควบคู่กันไปค่ะเปิดโปรงขบวนการอมหน้ากากอนามัย
และก็เอาหน้ากากอนามัยขายต่อต่างประเทศซึ่งข้อมูลที่เขาให้เนี่ย
เขาบอกว่าเขาไปเจอเฟซบุ๊กของผู้ชายคนหนึ่งที่อยู่ที่พัทยาข้อความที่ผู้ชายโพสต์เอาไว้ที่อยู่พัทยาเนี่ย
เป็นข้อความเมื่อวันที่สองมีนาคมที่ผ่านมานะคะผู้ชายคนนี้บอกว่า
หน้ากากอนามัยครับห้าล้านชิ้นคนอะไรขายหน้ากากอนามัยห้าล้านชิ้น
แบ่งขายครั้งละหนึ่งล้านชิ้นราคาชิ้นละสิบสี่บาท
โดยจะต้องแสดงฐานะทางการเงินหรือโชว์เงินให้ดูก่อนว่ามีเงินมาซื้อจริง
หรือให้พาในทุนจีนมาซื้อโดยตรงจึงจะขายให้แล้วก็ติดแฮชแท็กว่า
ทำงานเป็นทีมโอ้โหพอเห็นโพสต์นี้แหละเอ๊ะนี่จะเป็นช่องทาง
หน้ากากอนามัยในประเทศไทยมันหายไปแล้วมันไหลไปที่ประเทศจีนหรือเปล่า
นี่นะคะเอาไปย้อนดูค่ะย้อนดูโพสต์เก่าของผู้ชายคนนี้
ไปอีกประมาณเดือนกว่าคือวันที่แปดกุมภาพันธ์
เขาโพสต์บอกว่าส่งหน้ากากอนามัยไปขายที่จีน
โดยมีการลงภาพบุคคลต่างและเขาก็อ้างว่าเป็นรูปภาพตัวแทนจากทางรัฐบาลจีน
เป็นกลุ่มทุนในประเทศจีนเป็นเจ้าของโรงงานผลิตหน้ากากอนามัย
แล้วก็เป็นตัวแทนของตำรวจในพัทยาที่ทำงานเป็นทีมเพื่อส่งออกหน้ากากอนามัย
ไปที่ประเทศจีนนะแต่คนไทยยังไม่มีใช้นะตอนนี้นะ
โดยก่อนหน้านี้ค่ะไม่กี่วันกระทรวงพาณิชย์มีการประกาศให้หน้ากากอนามัยเป็นสินค้าควบคุม
ห้ามกักตุลห้ามส่งออกให้ขายได้ชิ้นละสองบาทห้าสิบสตางค์
แต่กรณีนี้ที่มันเกิดขึ้นมีการโพสต์ที่พัทยามันเกิดขึ้นได้อย่างไรเนี่ยนะคะ
นอกจากนี้ค่ะผู้ชายคนเดียวกันค่ะโพสต์คลิปตอนที่ส่งหน้ากากอนามัยไปขายที่ประเทศจีนด้วยเนี่ย
เป็นคลิปเลยนะเนี่ยภาพนี้ให้คุณผู้ชมดูแล้วก็ฟังหน่อยค่ะ
ตอนนี้นะคะกำลังมารับรับของนะคะจากโรงงานนะคะ
อันนี้ สองแสนชิ้นก่อนนะคะ แล้วก็ อีกรอบหนึ่งก็สองล้านกว่าชิ้นนะคะ
อันนี้มีใบเซอร์นะคะ สามารถส่งออกจีนได้นะคะ
แล้วก็เป็นหน้ากากอนามัยนะคะที่ใช้ในห้องผ่าตัดเลยนะคะ
แล้วก็มีทั้งหมดสามชั้นนะคะสามารถป้องกันเชื้อโรค
ได้นะคะ เชื้อโรคโคโรนานะคะ ไม่มีปัญหานะคะ
ป้องกันได้นะคะ ไม่ต้องห่วงว่าไม่ได้กันนะครับ
ขอให้มีเงินกันนะครับมีเงินจริงครับ
ซื้อกันซื้อกันสดๆเลยนะคะ หน้าโรงงานนะคะ
เดินเข้ามาดู นี่นี่นี่นี่นี่ตรงนี้ครับดูดูท่าครับนะฮะ
เราส่งจีนนะครับส่งจีนนะครับขอให้มีเงินนะครับนะ
เข้ามาครับมีใบเซอร์นะครับนะ เอามาถ่ายรถ
นะ
ค่ะผู้ชายคนนี้ที่กำลังบรรยายในช่วงของการซื้อขายหน้ากากอนามัยเนี่ย
มีการไปเจอหลักฐานอีกอย่างหนึ่งในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
ภาพของผู้ชายคนนี้ขณะที่ถ่ายภาพ
ร่วมกับคณะทำงานของรัฐมนตรีคนหนึ่งในรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยค่ะ
แล้วก็เขียนภาพพร้อมกับในภาพเนี่ยมีข้อความบอกว่า
นั่งคุยธุรกิจหน้ากากอนามัยกับพี่น้อง
อยากจะสั่งอะไรมาเดี๋ยวเราหาให้ว่าอย่างนั้นนะ
แล้วก็มีภาพถ่ายบัตรผ่านเข้าออกรัฐสภาได้ด้วย
แล้วก็ระบุว่าเป็นผู้ติดตามรัฐมนตรีท่านหนึ่งอยู่นะคะ
ช่วยกันตรวจสอบต่อไปหาที่มาที่ไปต่อไป
ถ้าเป็นเฟคนิวส์ตามที่รัฐบาลบอกจริงๆก็อยากให้ชี้แจงมาเช่นเดียวกันนะคะ
นี่ไงมีเป็นคลิปออกมาเลยนะคะยืนโพสต์ขายหน้ากากอนามัยแบบนี้
เห็นเลยไม่มีการปิดบังใบหน้าด้วย
รัฐบาลลุงตู่ช่วยติดตามเรื่องนี้ด้วยนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมมาดูเรื่องราวดีเกี่ยวกับหน้ากากอนามัย
ในขณะที่คนกรุงเทพในขณะที่คนต่างจังหวัดอีกหลายจังหวัดเขาขาดแคลน
ชิ้นต่อหนึ่งคนนี่ค่ะคุณผู้ชมต้องชื่นชมแล้วก็ปรบมือให้กำลังใจด้วยนะคะ
ตั้งโต๊ะแบบนี้นะคะแจกหน้ากากอนามัยฟรีให้กับประชาชน
จำนวนสองชิ้นต่อหนึ่งคนรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันสี่ร้อย ชิ้น
มีประชาชนแน่นอนไปแห่ขอรับเยอะแบบนี้นะคะ
เขาบอกว่า บางคนขอซื้อเพิ่มแต่ว่าทางร้านบอกไม่ขายให้
ต้องการที่จะแจกจริงสำหรับคนที่ต้องการใช้นะคะ
ขอบคุณด้วยนะคะร้านไตเติลเพศัตริย์ร้านเติ้ลฟาร์มาซีทุกสาขา
ไม่รู้ว่าแจกหมดหรือยังไปดูเรื่องราวดีๆที่จังหวัดสุรินทร์ต่อเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรือว่าอสม.
ไอเดียเจ๋งนี่ไงผ้าขาวม้าคุณ เอาผ้าขาวม้ามาตัด เป็นหน้ากากอนามัย น่ารัก
แก้ปัญหาการขัดแคลนหน้ากากคือผ้าขาวม้าเนี่ยได้รับการบริจาคจากชาวบ้าน
แล้วก็วัดต่างในพื้นที่จากนั้นก็ร่วมด้วยช่วยกันค่ะ
ตัดเย็บให้ได้จำนวน หนึ่งพันห้าร้อย ชิ้น เพื่อส่งต่อให้ทางโรงพยาบาลรัตนบุรี
ทำการผ่านการฆ่าเชื้อก่อนฆ่าเชื้อก่อนนะแล้วมาแจกจ่ายให้กับประชาชน
สวมใส่ป้องกันโรคโควิด สองพันสิบเก้า นั่นเองนะคะ ค่ะ
พูดถึงหน้ากากผ้าหลายคนก็เอ๊ะสรุปว่ามันจะป้องกันได้จริงหรือเปล่า
ก่อนหน้านี้ก็มีกรมอนามัยออกมาแถลงว่าก็สามารถป้องกันเชื้อได้ระดับ

สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ พอรอดไป ใช่ สำหรับเราทั่วไปเนี่ยใช้ได้แต่ว่าสำหรับคุณหมอที่ต้องมีการผ่าตัด
ต้องมีการสัมผัสเรื่องของสารคัดหลังเลือดต่างเนี่ย
คือหน้ากากผ้าเนี่ยมันซึมเข้าไปเพราะว่ามันไม่มีชั้นกลองเรื่องของของเหลวต่างนะ